มีเหตุจี้ชิงทองเกิดขึ้นในท้องที่สอนอสายใหม่นะครับต้องถือว่าอุกอาจมากนะฮะ
เพราะว่ามีวัยรุ่นชายเนี่ยถูกทำร้ายด้วยแล้วก็จี้ชิงสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไปนะครับ
ยังจับไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นเยาวชนชายนะครับ
ถูกคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก็มาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนี่ฮะถูกมีดแทงไปสามแผลนะครับ
เข้าที่แขนสองแผลแล้วก็แผ่นหลังด้วยนะฮะเป็นแผลชะกันเลยนะครับ
แล้วเอาสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไปหนึ่งเส้นแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาถนนเรียบคลองซอยประหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
หกเขตสายไหมสอนอสายไหมไปตรวจสอบนะครับ
จุดนี้เป็นจุดใกล้กับสะพานดวงมณีเป็นจุดเปลี่ยวมุมมืด
ไม่มีมีกล้องวงจรปิดของกรทมติดอยู่นะครับ
เดี๋ยวต้องไปขอไปตรวจสอบดูนะครับว่าจะเห็นอะไรยังไงหรือไม่
เพื่อนของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยที่ถูกแทงบอกว่าตอนนั้นเมื่อคืนนี้กำลังขี่จักรยานยนต์
ไปรับแฟนมากันสองคันมาถึงสะพานตรงเนี้ย
มีคนร้ายผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาหาเรื่อง
แล้วชักมีดมาจะทำร้ายเขาเขาก็เลยขี่หนีเข้าซอย
จังหวะนั้นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่คนเจ็บเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาพอดีก็เลยเจอคนร้ายพอดี
คนร้ายก็เลยใช้มีดแทงใส่เพื่อนเข้าแขนเข้าหลัง
รถล้มนะเลือดไหล แล้วก็ชิงสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท

วันนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่ายังมีคราบเลือดเปลือเปื้อนอยู่ที่พื้นถนนด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงพฤติกรรมของคนร้ายที่มันโหดเยี่ยมมาก
แล้วเขาก็กังวลใจกันเพราะว่าช่วงนี้ทองก็ราคาแพงด้วย
เราได้เจอกับน้องที่ถูกแทงนะครับบอกว่าเมื่อคืนตอนห้าทุ่มขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนคนละคัน
จะไปซื้อของร้านสะดวกซื้อถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายสองคน
ขี่รถมาใช้มีดเนี่ยฟันเข้าที่แขนแล้วก็แทงเขาที่หลังเลย
แล้วก็เอาสร้อยข้อมือทองคำของเขาไปยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหามีเรื่องกับใครอย่างแน่นอน
ไม่ผมจะออกไปเซเว่น อ๋อก็คิดว่าเพื่อนอะออกมาซื้อของเหมือนกัน
ไม่ก็เพื่อนก็มาผมนี่แหละแต่ผมจะ ไปเซเว่นไง
แล้วทีเพื่อนก็จะไปรับ คนของเขา แล้วมันผมหันไปมันก็เป็น ไฟรถเหมือนกัน
ผมก็ไม่คิดอะไรผมก็มันก็เป็นแต่มันเป็นรถคนร้ายไง
ก็เลยโดนเขามาจอดข้างหลังเลย
อืมแต่ว่าเราอะจอดจอดรอจอดจะไปซื้อของ

หรือว่าจอดรอคิดว่าเป็นเพื่อนขับตามมาก็เลยชะลอ
รอคิดว่าจะเป็นเพื่อนแต่มันไม่ใช่เพื่อน เป็นใครไม่รู้ ก็เลยโดน
แต่เราก็ไม่ได้แบบตะโกนถามว่าเฮ้ยขับช้าจังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่แค่
แค่คิดในใจว่ากำลังจะพูดว่าทำไมขับช้าจัง
แค่นี้ จังหวะนั้นก็นี่เลยน้องได้ต่อสู้อะไรไหมตอนช่วงนั้น ก็
เราทำอะไรเข้าไปไหมเราแบบ
สามร้อย สองร้อย เท่าที่แม่ให้
ช่วยแม่ขายกับข้าวแม่ก็ให้สองร้อยสามร้อยเขาก็ไม่ใช้นะ
เอาไปออมทอง
นะครับทีแรกคิดว่ามีเรื่องกันนะพอเปิดประตูไปดู
เอ้ามีเด็กถูกฟันอยู่นะครับ
แล้วก็บาดเจ็บอยู่ในโพรงย่าฝั่งตรงข้ามบ้านนะครับ
มีผู้ชายสองคนกำลังเตะต่อยรุมทำร้าย

ถึงขั้นกะเอากันถึงชีวิตเลยอะ

ขอโทษครับขอโทษขอโทษอย่างเดียว
ผมก็เลยนึกว่าเออคงวัยรุ่นคงจะมีเรื่องกัน
แต่มันประมาณสักนาทีนึงแล้ว

ก็แสดงว่าคนที่โดนทำร้ายอะเริ่มบาดเจ็บแล้ว

ก็เห็นสองคนกำลังลุมกระทืบน้องคนนั้นอยู่
น้องคนนั้นก็กองกับพื้นแล้ว กระทืบด้วย

ก็เลยพูด

สักพักพอตะโกนดังมันก็ขี่รถหนีไปทางสามงาม
ตอนนี้สอนอสายไหมกำลังประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดในละแวกที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับในการติดตามตัวคนร้ายนะฮะ